มาดูปัญหานักเรียนช่างกลทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้นอีกครั้งแล้วนะครับ
คราวนี้เกิดขึ้นกลางสี่แยกเลยกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้
ขณะที่มีการก่อเหตุทะเลาะกันนะครับ
แล้วก็เหตุนี้มีผู้เสียชีวิตเป็นนักเรียนช่างวัยสิบเก้าเท่านั้นเอง
ถูกแทงจนไส้ทะลักเสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โอ้โหท่ามกลางรถที่จอดติดกันอยู่ตรงนี้นะฮะ
ท่ามกลางสายตาของประชาชนจำนวนมากนะครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณแยกฮาไทยมิตร
แขวงทรายกองดินเขตคลองสามวากรุงเทพมนคร
กลุ่มคนเนี่ยทะเลาะวิวาตะลุมบอลกันชุลมุนจนล้มกลิ้งล้มหงายแล้วครับ
ทั้งกลุ่มคนก่อเหตุและกลุ่มที่ถูกทำร้ายเป็นนักเรียนช่างกลต่างสถาบันนะครับ
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ตายคือซ้อนกันมาสามคนในรถคันเดียวนะ
ก็ขับมาทางถนนนิมิตรใหม่จอดติดไฟแดงอยู่กลางแยก
จากนั้นก็มีรถจักรยานยนต์สองคันขี่มาจากถนนฮาไทยราช
เลี้ยวมาแล้วก็มาถีบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่ซ้อนท้ายกันมาสามคน
รถจักรยานยนต์นั้นล้มลงแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็ลงมาจากรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุเอง
ทีนี้แหละครับควักอาวุธออกมาเลยใช้มีดไล่ฟันกลุ่มผู้ตายสามคน
โดยมีรถจักรยานยนต์อีกคันจอดคุมเชิงอยู่
ท่ามกลางสายตาของประชาชนจำนวนมากครับ
กระทั่งฝ่ายที่ถูกทำร้ายก็วิ่งหนี
ซึ่งมีหนึ่งคนล้มลงบนทางเท้าและถูกแทงจนเสียชีวิตนะครับ
ทราบชื่อก็คือนายปียพงศ์ศรีนรจันทร์หรือบาท
อายุ สิบเก้า ปีนักเรียนช่างไฟฟ้า ช่างไฟฟ้ากำลังปีสี่สถาบันเทคโนโลยีย่านมีนบุรีนะครับ
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกลับไปทางถนนหาทัยราช
ขณะที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็โศกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วครับ
โดยนายเด่นแล้วก็นางทองสุขโคตรมูลขออภัยโคตมูล
พ่อแล้วก็แม่บุญธรรมของนายบาสผู้ตาย
เปิดเผยนะครับว่าวันเกิดเหตุลูกชายตั้งใจจะไปส่งงานที่โรงเรียนที่สถาบัน
แล้วก็หลังจากส่งงานเสร็จเรียบร้อยก็จะทำเรื่องจบการศึกษาระดับชั้นปวช
พูดง่ายก็คือลูกชายก็ไปเรียนหนังสือที่สถาบันแห่งนี้เป็นวันสุดท้าย
แต่ก็มาเกิดเรื่องซิก่อนนะครับ
อีกทั้งลูกชายกำลังจะแต่งงานกับแฟนสาว
โดยวันจันทร์ที่เก้ามีนาคมนี้ทางครอบครัวก็จะไปคุยกับครอบครัวของแฟนสาวของลูกชาย
เพื่อจะทำพิธีสู่ขอแต่งงานกันแล้ว
เพราะว่าแฟนสาวของผู้ตายขณะนี้ก็ตั้งคันกับผู้ตายได้สี่เดือนแล้ว
พ่อแม่เองก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะเกิดเรื่องเลวร้ายกับครอบครัวแบบนี้นะครับ
แทงตรงคั่วหัวใจกับตรงตรงท้องค่ะเขาวางแผนชีวิตว่า เขาจบแล้วเขาจะไปแต่งเมีย
เพราะว่าเขามีท้องแล้วเมียเขานะมีลูกแล้วได้สี่เดือนแล้ว
เขาบอกนัดกันวันที่เก้าตรงวันจันทร์
สำหรับร่างของนายปียพงศ์หรือว่าบาสนะฮะ
วันนี้ทางนิติเวศก็จะขออนุญาตให้ญาติมาติดต่อขอรับศพกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ
ทั้งนี้มีข้อมูลว่าหลังรับศพเสร็จ ญาติจะนำร่างของนายบาสไปทำพิธี
เชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะครับ
คือญาติก็จะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
ก่อนจะนำมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดสัทธารามอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ส่วนเรื่องของคดีนะครับขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำพยานแล้วก็แน่นอนแล้วครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นชัดเจนนะฮะว่าใครเป็นผู้กระทำบ้าง
แล้วก็ต้องตรวจสอบดูนะครับว่าเสื้อโปโลที่มีสัญลักษณ์ของเทคโนแห่งหนึ่ง
บนเสื้อของผู้ก่อเหตุเป็นสถาบันไหนอย่างไร
ก็ต้องติดตามว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างสถาบันหรือไม่
ความขัดแย้งส่วนตัวหรือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายแบบผิดคนอะไรอย่างนี้นะฮะ